เหตุการณ์นี้ผู้หญิงก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นเซลล์ขายรถนะฮะ
เป็นพนักงานไฟแนนซ์ครับถูกลวงให้ออกไปทำเอกสารข้างนอกครับ
เพราะว่าคนก่อเหตุผู้ชายที่อยู่ด้านหลังของมิ้นท์เนี่ย
คนนี้ครับ เขาอ้างว่าเขาอยากจะออกรถ แต่ว่าไม่สะดวกไปที่โชว์รูม
เจ้าหน้าที่ที่จะทำเรื่องสินเชื่อเนี่ยมาหาหน่อยได้ไหมเอาเอกสารมาให้เซ็นหน่อย
และจุดเกิดเหตุมันจะมีแต่ป่าย่าแบบนี้เต็มไปหมดเลยครับ
นี่เหตุการณ์คล้ายกับเคสหนึ่งที่เป็นเซลล์ขายรถเหมือนกัน
ครั้งนั้นเธอเสียชีวิตด้วยเคสนี้รอดใช่ไหมคะ?
รอดแต่ว่าเธอโดนข่มขืนครับ
ถูกล้วงให้ออกมาอ้างว่าต้องการอยากจะถอยรถ
เอาเอกสารมาให้เซ็นข้างนอกได้ไหมที่ทำงานอยู่ข้างนอกติดธุระ
พอมาถึงแล้วมีแต่ป่าย่าแล้วเขาใช้มีดมาจี้บังคับเธอขืนใจเธอ
แล้วหลบหนีไปเร่งล่าตัวคนร้ายครับหนุ่มหื่นที่ฉุดสาวเข้าไปข่มขืนในป่า
เวลาผ่านมาเนี่ยเกือบเกือบจะ ยี่สิบเก้า ชั่วโมงแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุ
ภาพด้านซ้ายของจอครับตำรวจสภสำนักทองจังหวัดระยองเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
หลังรับแจ้งว่ามีผู้หญิงนั้นถูกฉุดเข้าไปและถูกขืนใจครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสวนยางพาราพื้นที่ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
โมงเย็นเมื่อวานนี้ สามสิบ กันยายน จุดสตาร์ทของการตามล่าตัวคนร้ายครับ
โมงเย็นเมื่อวาน จนกระทั่งจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป
ยังไม่เจอตัวและนับจนถึงเวลาตอนนี้นี่เกือบ ยี่สิบเก้า ชั่วโมงแล้วนะครับ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปี สมมุติว่าชื่อคุณแดงนะครับ
เธอยังหวาดภาวะและหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายชัยยศเลียวคำ
ถ้าหากว่าทีมงานพร้อมแล้วเดี๋ยวสลับขึ้นภาพมาก็ได้นะครับ

แล้วก็มีภาพที่เขาโผล่หน้าขึ้นมาอยู่บนกองเหมือนกับลูกมะพร้าวอีกด้วยนะครับ

นี่ฮะ มิ้นและคุณผู้ชมเผื่อใครเจอเบาะแส
แจ้งกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดระยองได้เลยครับ
มีอาชีพกรีดยางมาทำงานกรีดยางอยู่ที่ระยอง

แล้วออกอุบายขอซื้อกระบะอยากจะถอยรถอยากจะถอยกระบะครับ
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาเอกสารมาให้ผมเซ็นข้างนอกได้ไหม

เพื่อที่ว่าจะได้ออกรถให้กับลูกค้า
ก็หอบเอกสารหลักฐานมา มา
ถึงตามจุดที่นัดหมายครับ เธอบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ย
พอขับรถมาเรื่อยๆเฮ้ยมันแปลกๆทำไมมันมีแต่ป่ามีแต่ต้นยางเต็มไปหมดเลย
แล้วพอเห็นตัวนายชัยยศเนี่ยดูท่าทางมีพิรุธไม่น่าไว้ใจ
แต่จังหวะนั้นที่มาถึงมันก็บ่ายๆคล้อยเย็นแล้วนะครับ
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวด้วยบรรยากาศสองข้างทาง
ท่าทางไม่น่าไว้ใจบวกกับบรรยากาศโดยรอบเธอเลยไม่ยอมลงมาจากรถ
นั่งอยู่ในรถก่อน เห็นแล้ว แต่ว่าใจหนึ่งก็เฮ้ยเขาเป็นลูกค้าจริงหรือเปล่า ค่ะ

ถ้าเกิดเขาทำอะไรขึ้นมายังไงเนี่ย สองจิตสองใจ นั่นน่ะสิ ค่ะ
นายชัยยศครับชักมีดออกมาอะคราวนี้แน่แล้ว
ชักมีดออกมาแบบนี้เธอกลัวมากครับ

สิ่งที่นายชัยยศทำก็คือใช้มีดจี้บังคับเธอให้ลงมาจากรถ
แล้วลากเธอเข้าไปในป่าข้างทาง
พยายามขัดขืนพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ว่ามิ้นท์และคุณผู้ชมมันมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยสองข้างทาง
มันจะยังไงดีอะคะมันจะหนีไปทางไหนได้เนี่ย

พอลากเธอเข้าไปในป่านายชยศก็ขืนใจเธอ
ต่อมามีชาวบ้านขี่รถผ่านมาพอดีครับในจังหวะนั้น
พอเสร็จกิจเนี่ยชาวบ้านขี่รถผ่านมา
นายชัยยศเห็นชาวบ้านได้ยินเสียงรถมา
ก็เลยรีบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หลบหนีครับ
เป็นจังหวะที่ผู้เสียหายได้ยินเสียงรถชาวบ้านคือ
เหมือนมีคนมาช่วยแล้วอะเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
พาตัวเธอนั้นส่งไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายครับ

เล่าว่าเห็นรถยนต์เนี่ยจอดเปิดประตูอยู่ริมถนน
แล้วมีรองเท้าตกอยู่หนึ่งข้าง รู้สึกผิดสังเกตก็เลยลงไปตรวจสอบ
และผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปเผ่นแนบอย่างรวดเร็วเลยครับ
จากนั้นเห็นผู้เสียหายวิ่งร้องไห้โฮออกมาขอความช่วยเหลือ
ลูกผู้หญิงด้วยกันเห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีแน่
รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รีบแจ้งตำรวจครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจรวมทั้งผู้นำชุมชนและชาวบ้านกลุ่มจิตอาสา
เขาเอารถวิบากแบบนี้มานะครับเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดามันลำบากรถยนต์ก็ยากครับ
กลางค่ำกลางคืนหากัน ไม่มีวี่แววของนายชยศหรือว่านายโอคนก่อเหตุเลยฮะ
เป็นป่าไม้รกทึบและความมืดเป็นอุปสรรคสำคัญทำให้ยากต่อการค้นหา
เจ้าหน้าที่ที่ขี่รถวิบากก็ขี่รถวิบากตามหา
ไปมาดูที่กระท่อมมาดูที่กระต๊อบครับ
ตรงนี้เป็นกระต๊อบที่พักของผู้ก่อเหตุ
คิดว่าเขาน่าจะมากบดานตรงนี้หรือเปล่า

ข้าวของบางส่วนเหมือนกับว่ามีการเก็บเตรียมเอาไว้เพื่อเตรียมจะหนีอะฮะ
หลังจากนั้นกระจายกำลังกันครับ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากก็หาไป
บางส่วนก็เดินเท้าตะโกนหาครับช่วงกลางคืนบรรยากาศเมื่อคืนนี้
ที่ตามหาตะโกนหาใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งสารพัด
เพื่อจะกล่อมให้เขายอมมอบตัวครับ
ออกมามอบตัวเถอะ

ผู้ใหญ่คือคนเสื้อเขียวบอยโอออกมามอบตัวเฮ้อะ นี่นะฮะเออ
ในขณะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าอำนาจ
เล่าให้ฟัง นี่ฮะเสื้อเหลืองนี่คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาบอกว่านายโอเนี่ยเป็นลูกน้องเขา ค่ะ
มาสมัครกรีดยางทำงานด้วยกันได้ประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่งแล้วมั้ง
กลมๆตีเวลาประมาณสักปีหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ปกติแล้วนายโอเป็นคนขี้อาย
เรื่องผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ดูกัลล่อนหรือดูเจ้าชู้เลยนะ
เป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าเข้าหาผู้หญิงด้วยซ้ำ
เหรอคะ ก็เลยตกใจว่ามาก่อเหตุแบบนี้เลยเหรอ
แล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนที่เขาอ้างว่าเขาจะออกรถกระบะ
คือถ้าผมรู้อันนี้หมายถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นนายจ้าง
ถ้าผมรู้ก่อนผมจะบอกเลยว่าอย่าไปออกรถให้เขา

ทุกวันนี้มันยังต้องมาหยิบยืมผมอยู่เลย
แต่ละวันเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนไปออกรถ
รู้ว่าติดต่อเซลล์ขายรถผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปเอาพัสดุ
อ้างว่าพัสดุมาส่ง ปก ติก็จะมายืม มอเตอร์ไซค์ โอ้โ ฮ
เพื่อไปรับพัสดุอยู่แล้ว ก็ไม่ คิดว่ารอบนี้ คือ โกหก
จะมายืมมอเตอร์ไซค์เพื่อจะขี่ไปแล้วดักรอเซลล์
แล้วก็ก่อเหตุแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกช็อกมาก

คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เนี่ย
มารู้เรื่องทั้งหมดก็หลังจากเกิดเรื่องไปแล้ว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
ไม่เคยมี เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีครับ เพิ่งจะครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเคยรับรู้เนี่ยก็รู้สึกรู้สึกแย่ๆ ไม่มีเหตุการณ์ อืม ตอนนี้ก็ยังคิดว่าเขายังอยู่

เพิ่งขึ้นมาอยู่นี่ก็ที่ไปบ่อยที่สุดก็คือร้านค้าครับหากาแฟ
นี่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ค่ะ สิ่งที่ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นนายจ้างของ
โอบอกก็คือว่าคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ในพื้นที่นี่แหละคงหนีไปไหนได้ไม่ไกล

มาสมัครกรีดยางทำงานที่ระยอง
ร้านที่ไปบ่อยมีสองร้านคือร้านขายของชำ
แล้วก็ร้านกาแฟแค่นั้น

แต่ว่าพื้นที่ที่เขาหลบซ่อนอยู่เนี่ย
มันเป็นภูเขาไงฮะมันเป็นป่าไงครับ
แล้วมันเชื่อมกันได้ด้วยจากลูกนี้ไปลูกนั้นเนี่ย

ก็เดี๋ยวคงต้องดูว่าภารกิจการตามล่าตัว

เห็นนายโอคนก่อเหตุลงมาจากเขาแว๊บ
แล้วหนีวิ่งแจ้นกลับขึ้นไปบนเขาอีกแล้ว
คาดว่าที่ลงมาจากเขาน่าจะเริ่มหิวแล้ว

ลงมาจากเขาเพื่อมาหาอาหารหาอะไรกิน
พอเหลือบเห็นชาวบ้านก็เลยหนีกลับขึ้นไปบนเขาอีกรอบหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์วิบาก
ในการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานก็ค้นวันนี้ก็ค้นกระบะด้วยครับกระชับพื้นที่
กระบะมามอเตอร์ไซค์วิบากก็มา

ปิ้นกระดาษเป็นหน้าของนายโอ
เอาไปแจกเอาไปติดตามรั้วต่างๆเนี่ยนะฮะ

มีใครเห็นไหมผู้ชายหน้าตาแบบนี้

กระดาษแบบนี้ปริ้นออกมาเลยครับ

ถูกไปผูกเอาไว้ตามรั้วตามประตูอะไรต่างๆด้วย

ตำรวจนำภาพของนายชายศหรือนายโอ
เนี่ยนะฮะไปติดทั่วหมู่บ้านประกาศเป็นบุคคลอันตราย ติดไว้แบบ
นี้เลยครับ ทุกคนเห็นภาพปั๊บสะดุ้งเลย และทุกคนต้องช่วย
กันแจ้งเบาะแสถ้าเจอบางคนหยิบไว้ติดมือเลยช่วยกันดู
ครับ ประกาศเป็นบุคคลอันตรายใครพบแจ้งได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือตำรวจ
พสำนักทองโดยด่วน แม่ค้าร้านขายของชำ ชื่อว่าพี่ยุพาพร
บอกว่า เห็นโอเนี่ยมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำเลยนะ พฤติกรรม
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวอะไรเลยไม่ได้มีท่าที
ดูกระลิ้นกระเหลี่ย หรือว่าเจ้าชู้เลยด้วย ยอมรับว่าตอนนี้
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยหวาดภาวะกันอย่างมาก เมื่อวานนี้พอ
รู้ข่าวตอนเย็นใช่ไหมครับมิ้นคุณผู้ชม พอตกค่ำปั๊บ ค่ะ
ทุกคนปิดบ้านปิดหน้าต่างหมดเลยกลัวเก็บตัวในบ้านไม่
กล้าออกไปไหนโดยเฉพาะบรรดาลูกผู้หญิงทั้งหลายเพราะว่า

กาแฟประจำกาแฟซองอะซองละห้าบาท
เขามาอาศัยอยู่กับผู้ช่วย มากรีดยาง มากรีดยาง

อยากให้จับได้เพราะว่าคนเด็กก็กลัวกันอะ ก็กลัวเหมือนกันแหละแต่แกว่าพูดต
แกไม่น่าเป็นคนแบบนี้ก็แกก็เป็นคนเฉย

อกเลย มองไม่ออกก็มาแค่มาซื้อของประจำ
ทางด้านของสิบตำรวจโทจักริดงามสงวนครับ
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสภสำนักทองในพื้นที่ระยองบอกว่า
จากการระดมกำลังออกกันค้นหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งคืน
แล้วก็วันนี้มีกำลังเสริมมาจากชาวบ้านมาจากจิตอาสา
กลุ่มรถวิบากรวมกว่า ห้าสิบ คน
เบาะแสล่าสุดที่ได้เพิ่มเติมก็คือคนร้าย
คือตัวนายโอเนี่ยแอบย่องมาขโมยโทรศัพท์

เขาวางโทรศัพท์ไว้หน้ามอเตอร์ไซค์แล้วไปกรีดยางกันไง
ครับ ในโอย่องมาหยิบแวบเอาไปเลยฮะหายไปสองเครื่อง
เมื่อตอนหกโมงเช้าคาดว่าคนร้ายน่าจะยังหลบหนี
อยู่ในพื้นที่บริเวณระแวกแถวนั้น
ก็ปูพรมตรวจค้นแล้วก็ปิดล้อมภูเขาทั้งลูกครับ
แล้วก็ตีรัศมีเขยิบกว้างออกไปด้วย
โดยเฉพาะจุดรัศมีจากบ้านคนร้าย
ตีไกลออกไป ห้า กิโลเมตร
เพื่อจะเร่งกดดันให้เขามอบตัวโดยเร็วครับ
ไปสองเครื่อง ก็คือเขาเดินออกมาประมาณสักหกโมงกว่าแล้วครับขโมย อืม ชาวบ้านเขาวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนฮะ ไว้หน้ารถเขาเขามากรีดยางครับ น่าจะคาดจากผมแหละ ผมก็เดินตามลงมาเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเดินมาก่อนผม
เลียงมานะครับเมื่อวานนี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็น
หลังจากนั้นค้นหากันทั้งคืนไม่เจอ
เมื่อเช้าได้เบาะแสว่าเห็นแว๊บลงมาจากเขา
คงจะหิวแล้วไปขโมยโทรศัพท์สองเครื่องคนงานกรีดยางเอาไป
แล้ววิ่งแจ้นกลับขึ้นเขาไปอีกรอบหนึ่ง
บ่ายถึงเย็นที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบระยอง
วางแผนร่วมกันกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์วิบากมาบยางพรเอ็นดูโร
เร่งค้นหาในพื้นที่สองหมู่บ้านครับ
หมู่สามหมู่ห้าตะบนสำนักทอง
พื้นที่ดังกล่าวอย่างที่บอกว่าเก๋งเอยกระบะเอย
มอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วไปมันลำบากอะฮะ
ในการค้นหาเป็นทางวิบากมีก้อนหินด้วยเป็นผืนป่ารกทึบด้วย
ต้องใช้มอเตอร์ไซค์วิบากนี่แหละครับในการกระชับวงล้อมให้แคบที่สุด
ในขณะเดียวกันชุดเดินเท้าเองก็เร่งค้นหาอีกทางหนึ่งครับ
ในการที่จะตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ดังนั้นใครเห็นเบาะแสใครทราบเบาะแสแจ้งได้เลยครับในพื้นที่
หรือโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้
ตำรวจสภสำนักทองจังหวัดระยองขอให้จับให้ได้โดยเร็วนะครับ